คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งกันเลยดี

มวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to
มวยไทยไฟเตอร์ ไปกันเลย

จังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว
สิบไฟชนะห้าสิบไฟเสมอสาม
ไฟล์และแพ้ สิบเจ็ด ไฟล์ครับ
สำหรับไฟล์วันนี้เรามีบลูคอร์เนอร์

และเขาเป็นโปรแฟชั่นเรคอร์ด
สิบเจ็ด losses and three draw.
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
คนนี้ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ไฟล์ชนะ สามสิบแปด ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้สิบสี่ไฟล์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ
กลับมาอีกครั้งกับกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ
วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมครับ

ส่งเสริมกีฬามวยให้เป็นกีฬานะครับ
ไม่สนับสนุนเรื่องการพนันแน่นอน
แน่นอนครับเราจะไม่มีการสนับสนุนในเรื่องของการพนัน
เพราะว่าบริษัทเอเชียไฟติ้งนะครับ
พยายามจะทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ
ครับแล้วให้ทั่วโลกนั้นชมได้ดูได้เข้าใจง่ายนะครับ
วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับคุณสุภชินครับ
คู่เอกนำรายการครับแน่นอนครับเดือดแน่ครับ

จะเจอกับโคชสารสอบุญจันทร์ซึ่งเป็นการต่อน้ำหนักให้ครับ
แล้วก็คู่รองครับยอดปรับศึกชอสังประภัยครับ

ในมุมแดงครับกำลังมีร้อยตำรวจเอกต่อยศสิทธิวงศ์ครับ
หรือว่าผู้กองต่อรองสารวัตรปราบปรามสพสพชะอำครับ
ส่วนฝั่งฝั่งของยุทธจักรนั้นมีคุณมนตรีใจสปอร์ตนะครับ
ยุทธจักรนี่ปัจจุบันวัย สามสิบสอง ปีครับ
จากสำโรงทาบสุรินทร์ครับ
นี่คือพี่ชายของทุ่งมนครับ
เดชายิม จากค่ายมวย

วงในของทางด้านยุทธจักรครับต้องบอกว่าเป็นตระกูลมวยที่หัวจิตหัวใจไม่ธรรมดาเลยครับ
โอ้สองคนพี่น้องครับพี่ชายนั้นยุทธจักรน้องชายนั้นทุ่งมนครับ
ร่างอาจจะดูเตี้ยนี่ครับแต่วงในครับ จังหวะสลับแทงซ้ายโอ้ โห
จอมพเดชทิ้งด้วยซ้ายไม่ถึงครับ

พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับ เจ้าประเด็นนี่ครับฮุกซ้ายเจอตัดล่างโอ้โห ดูหลักเหลี่ยมของยุทธจักรก็ต้องบอกว่าไม่
นี่เป็นพี่ชายแท้ๆของขุนพลแล้วครับ รูปร่างหน้าตาคล้ายใกล้เคียงกัน
แต่รูปร่างนั้นเล็กกว่าน้องชายครับ
ขวาของจอมพเด็จ ขยับมาวางซ้ายยังวืดครับ พยายามจะเบียดเข้ามา เจอในครับ
โอ้โห พยายามจะกระตุกหักกระชากครับอาศัย ส่วนสูงครับ
ดูครับแทงเข่าขวาครับแทงอีกที จักรกดคืนด้วยแข้งซ้ายหน้าครับ
หลักเหลี่ยมฝีมือมวยต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
ขยับลุยมาสาดด้วยแข้งขวา ทิ้งด้วยกำปั้นซ้ายครับ
แล้วดูครับวงใน ต้องบอกว่าพื้นที่ของมวยเข่านี่อยู่ที่ยกสามยกสี่ยกห้านะครับ
ซ้ายหน้าของจอมพเด็จ ขยับเข้ามา ยุทธจักรล็อกใน
ยอดพเด็จพยายามจะขวางแล้วเสียบด้วยเข่าโอ้โหเจอเหลี่ยม
พยายามจะตีเหน็บเข้าไปครับหมดยกแรกครับ เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับประจำวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคมอย่าลืมครับติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์วันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็ไทยรัฐทีวีของเราครับเปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรีครับ

ชมทุกวันเสาร์ครับตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับณเวทีมวยมนตรีสตูดิโอซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งครับ
สตูดิโอที่เก้ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ

คนที่ยังไม่เคยเดินทางมาสัมผัสกับบรรยากาศสดๆในสนาม

นี่เป็นมวยไทยห้ายกนะครับมวยไทยไฟเตอร์
ปกติเดิมทีนี่ยกหนึ่งยกสองต้องไล่ตะบันหมัดแล้วครับ

ค่อนข้างที่จะรัดกุมครับรู้ว่าเจอกับ มวยเข่าจอมเก่าแบบนี้ครับตีอีกที แล้วหักไม่ลงครับเอาเลยครับ เอาละครับ
ในเป็นของยุทธจักรเห็นได้ชัดแล้วครับ

หมัด ขยับเข้ามาซ้าย
จังหวะของยุทธจักรพยายามดึงนิดนึง มาวางด้วยแข้งโอ้โหแข้งขวา ขนาบเข้าไปเต็มลำตัวครับ
ด้วยแข้งขวาอีกทีครับ พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเหมือนกันครับ
เดช เจอแข้งขวาของยุทธจักร จังหวะเตะขวาต่อยขวา
ยุทธจักรและล็อกในเลยครับ วงในตีไม่ชัดเจนครับ ต้องลากมากลางเวทีเริ่มต้นกัน
ใหม่ครับ ทิ้งด้วยกำปั้นขวาล้วงลำตัวเข้าไปเจอซ้ายหน้าของยุท

แล้วครับ ยุทธจักรพยายามจะเบียดเข้าหาเลยครับ

พยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย
โอ้แล้วเจอแข้งซ้ายหน้าของยุทธจักร

เจอหมัดขวาของยุทธจักรเหมือนกัน

ยังสดอยู่ครับแทงเข่าซ้ายเลยครับ

ได้ดีแล้ววงในดูครับกดแขนของจอมพเด็จ

จังหวะจะก้มมาเตะจะก้มมา
ต่อยครับเจอแข้งซ้ายหน้าของยุทธจักร

เริ่มทำเกมได้ดีขึ้นเรื่อยครับ

ยกทัพช้างศึกเชียร์สด

และทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามปี

และทีมชาติไทยพบกับเคนย่าครับ
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสดจากสนาม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเต็มอิ่มทั้งสองคู่ครับ

นอกจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
จะสนับสนุนกีฬาอื่นแล้วยังสนับสนุนกีฬามวยด้วยครับ
ภาพช้าเมื่อกี้นี้ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีทีเดียวครับคู่นี้
คู่เปิดหัวของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ว่ากันต่อยกที่สามครับ ครับผ่านไปสองยกครับ

พยายามจะอาศัยความสดบทเก่าครับ
แข้งขวา และนี่ครับเกี่ยวแล้วตัดทิ้งเลยครับ
จังหวะเกี่ยวของเจ้ามะเด็ดล็อกใน
ครับพยายามจะล็อกในพยายามจะใช้เหลี่ยมครับจอมพเด็จ
ลากมา ขยับมาแทงเข่าซ้ายเลยครับ
กาดครับซ้ายหน้าอีกที
พยายามจะเล่นงานของสูงเลยครับ
ยุทธจักรเขี่ยขาหน้าระวังแข้งซ้าย
เบียดต่อครับขยับมาฮุกขวาของทางด้านยุทธจักร
ดักเอาไว้ เกาะในเสียบเสียบอีกทีครับ
โอ้โหวงในทำได้ดีครับยุทธจักร

สายวัดระยะทำลายจังหวะของยุทธจักร
ยุทธจักรเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยแข้งซ้าย

ยอดพันเดชพยายามจะเบียดเข้ามายุติโอ้ยกระโดดเข่าลอยใส่

แล้วกระตุกนิดเดียวครับแล้วก็ตีขวาตามเข้าไป
เดี๋ยวมาซ้ายหน้าอีกแล้วครับเน้นที่ซ้ายหน้าเป็นหลักเจอฮุกซ้ายล้วงลำตัว
อย่ามาวาง แข้งนี่ครั้ บ เตะเข้าซอกคอครับแต่ตัวเองเสียแรงปะทะครับ เจอทางด้านจอมพเด็จเตะล้มลงไป โอ ย
ยายามจะเน้นที่แข้งขวาเหมือนกันครับจอมพ
แล้วเจอเหลี่ยมของยุทธจักรดูครับโอ้โห โอ้ความเก่านี่ใช้ได้เป็นประโยชน์จริงๆครับ

แยกมาเสียหลักนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ

เข้าเชือกตีตามไม่ได้กรรมการต้องแยกครับ
จะ ยกมาหมดยกที่สามครับพักกันแป๊บเดียวครับ
เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
แล้วก็แจ้งงดออกอากาศครับในช่วงตุลาคม
กลับมาพบกับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้ในวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับ

แล้ววันนี้ครับเราจัดหนักให้เลยครับนี่ครับคู่แรกครับ
ผ่านไปสามยกครับจังหวะหวดด้วยขวาเกี่ยวได้ครับจอมพเด็จ
นี่ครับโดนทำเอาทางด้านยุทธ
จักรเสียหลักล้มลงไปแล้วดูครับแม่เล่นของสูงครับยุทธจักร
แต่ต้องบอกว่ารูปร่างสรีระนี่เสียเปรียบทางด้านจอมพเด็จครับ
จังหวะหักมาและนี่ครับได้เปรียบครับ
ง้างมาแล้วโอ้โหดูครับเตะถึงซอกคอจริงๆครับ
แต่ตัวเองนี่โดนประท้าไปเสียหลักล้มไปเองครับจอมยุทธจักร
แล้วครับว่ากันต่อครับ ยกที่สี่ครับโอ้โหเสียบซ้ายแล้ววางแข้ง โอ้ ย โอ้ย เปิด ฉาก มาหล่นเลยครับ อู้จังหวะเสียบเข่าซ้ายครับอัดเต็มๆครับ แต่เจอฮุก
ซ้ายสวนเข้ามาครับ โอ้ยหล่นทันทีครับเป้งแรกเท่านั้นครับ
เสียไปหนึ่งนับครับไม่เป็นไรครับ ยังมีเวลา
แม่เป็นมวยสากลไปแล้วครับจอมพเด็จ

แต่เจอแข้งซ้ายเจอแข้งขวา

ซ้ายหน้าอีกทีทิ้งด้วยหมัดขวา แล้วล็อกในตี โอ้ยังไม่แน่ไม่นอนครับ เอาละครับจังหวะพลาดเมื่อกี้
ครับสิ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นของเรานี่หนึ่งนับหนึ่งแต้มเท่านั้นครับ ยังมีโอกาสยังมีเวลา ยังมีเวลาครับ ยุทธจักรเบียดเข้ามาล็อกในแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายล็อกในตี ตีโอ้แล้ว เจอเหลี่ยม โอ้ อ่าเจอ ลูกอุ๊กพลิกครับ ลูกแข็งแรงครับของนะครับจอมเดชล้วงลำตัว
เสียบด้วยเขาซ้ายทิ้งด้วยหมัดอีกที
โอ้โหเอาละครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแต่เจอหมัด

โอ้โหดูครับนี่ครับจังหวะเตะซ้ายทางด้านจอมพเด็จแกเกี่ยวไว้

โอ้แล้วมาเป็นชุดเลยครับจอมพเด็จ

มีแผ่วเหมือนกันครับเป็นจอมพเด็จขยับเดินหุกซ้ายตัดลำตัว
ทิ้งด้วยขวาตรง อัปเปอร์คัตขวาอีกทีครับ
วางด้วยแข้งขวายุทธจักรหวดด้วยซ้ายคืน
ยังพยายามจะเบียดพยายามจะทวงคืนแล้วเจอหมัดหนึ่งสองหมด
ยกครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่ต้องบอกว่ามีจุดเปลี่ยนครับ
ต้นยกครับต้องใช้คำว่าต้นยกจริงๆครับของยกที่ผ่านมา
จังหวะเดี๋ยวดูครับจังหวะเสียบของทางด้านยุทธจักร
นี่ครับ ล้มทั้งยืนครับ นี่ครับเสียบซ้ายก่อนนะครับ
แล้วสวนเลยครับจังหวะที่สอง โอ้ยเซถลาแบบนี้ครับ
แล้วดูครับมาเป็นชุดเลยครับพายุหมัดของทางด้านจอมพเด็จนุปานบุรี
โอ้แต่พยายามจะสู้เลยครับ อ่ายุทธจักร

ไม่ธรรมดาครับถึงแม้ว่าจะโดนนับแต่แกลุกมาไล่เลยครับ

โอ้แล้วจังหวะสวนด้วยหมัด
โอ้แล้วครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า

ยุทธจักรไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ

พยายามจะทวงคืนพยายามจะตัดล่างโอ้แล้ววาง

ทิ้งด้วยหมัดเอ้า โอ้ยน้ำ กระจายครับ โอ้ย น้ำกระ น้ำกระจายเหมือนกันครับ

ครับเบียดเข้ามาทิ้งดึงแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา
นี่ครับขวาตัดลำตัวเอาละครับในช่วงปลายยกครับ
นี่ครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
โอ้เบียดเข้าหาเลยครับยุทธจักร

มโอ้ยต่อยขวาแล้วเสียบซ้ายตามครับ
ขยับ จอมพเด็จถีบเกี่ยววางด้วยแข้งขวา

ซ้ายพยายามจะเบียดเข้ามา
เตือนที่จอมพเด็จครับถอยไม่ได้ครับ
อยากเบียดเข้ามาวางซ้ายสวย
วางซ้ายโอ้ยวางซ้ายอีกแล้วครับซ้ายดอกที่สามดอกที่สี่
แต่โอ้ย เจอฮุกซ้ายครับ

ฮุกขวาอีกที ไล่ทุบเลยครับจอมพเดช
โอ้โห จังหวะเตะซ้ายเพลินๆครับ
โอ้โหนี่ครับขวากระแทกลำตัว
แล้วฮุกซ้ายทิ้งด้วยขวาหลุด หมดยกสุดท้ายครับ
สุดยอดเลยครับ โอ้ชื่นชมเลยครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านยุทธจักรครับนักชกวัย สามสิบสอง ปีครับ
รุ่นพี่ครับดูครับจังหวะหักทิ้งครับในช่วงต้นยกและไล่เลยครับ
แข้งขวาเกี่ยวได้และตัดทิ้ง
ต้องบอกว่าพอเร่งแล้วได้ใจครับนี่ครับต่อยน้ำกระจายเลยครับยุทธจักร

โอ้โห นี่ครับที่เสียนับไปก็ลูกแบบนี้ครับจังหวะวางซ้ายครับเจอฮุกซ้ายสวน
แล้วไล่เลยครับทางด้านจอมพระเดชโอ้โหดุเดือดจริงครับ
เอาละครับเราไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
สารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์
วันอังคาร Super Fighter for Blue and Red Corner นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
จอมพเด็จนุปานบุรี
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่นะครับ
กับรายการ มวยไทย ไทยรัฐ ไฟเตอร์